ช่วงนี้เรามาติดตามเรื่องของการเกาะติดรับมือไวรัสโคโรนากันหน่อย
ก็คงต้องบอกว่าตอนนี้มันยังคงแพร่ระบาดอยู่

ตัวเลขของผู้ติดเชื้อกับผู้ป่วย
แล้วก็ผู้เสียชีวิตนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้น
ทั่วโลกตอนนี้มีผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้ป่วยทั่วโลกแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย

มันขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขึ้นเรื่อยๆ
มาดูกันหน่อยนะฮะว่าแต่ละประเทศเป็นอย่างไร
ทางการจีนมีการประกาศว่าตอนนี้พบผู้ป่วยมากเกือบถึง สามพัน ราย
คุณผู้ชมดูตามหน้าจอไปด้วยนะครับ
ทำให้ยอดผู้ป่วยในประเทศจีนตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ราย
นอกเหนือจากประเทศจีนแล้วก็ยังมีบรรยายงานด้วยว่าพบผู้ป่วยในประเทศอื่นเพิ่มขึ้น
เช่นเดียวกันกับที่อเมริกาเวียดนามก็พบผู้ป่วยใหม่ขึ้นอีกสามราย
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตที่จีนนั้นปรับขึ้นเหมือนกัน
นะครับ หลังจากที่ในวันนี้มีชาวจีนเสียชีวิตเพิ่มอีก ห้าสิบเจ็ด ศพนะทำให้ยอดของผู้เสียชีวิตทั่วโลกตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง ศพ
ในจำนวนดังกล่าวนั้นเป็นชาวจีนที่เสียชีวิตที่ฟิลิปปินส์รวมอยู่ด้วยหนึ่งศพนะครับ
ส่วนที่บรรยากาศที่โรงพยาบาล

เขาบอกว่าที่จะประกาศว่าให้ทำเสร็จภายในสิบวันนะฮะ

แห่งแรกที่จีนนั้นก่อสร้างเพียงสิบวัน

ในการที่จะเอาคนที่ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย
เข้าไปรับการรักษาที่เมืองอูฮัน
ห่างจากเมืองอูฮันไปสักประมาณยี่สิบห้ากิโล
ว่าผู้ป่วยรายแรกเดินทางไปรักษาที่นี่แล้ว
นะครับตอนสิบโมงที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นในจีน
ซึ่งตอนนี้ทางการจีนกำลังเร่งก่อสร้าง
พยาบาล เหลยเซินซานซึ่งเป็นโรงพยาบาลพิเศษแห่งที่สองที่สามารถรับผู้ป่วยได้อีกราวๆ หนึ่งพันสามร้อย เตียง
คาดว่าโรงพยาบาลแห่งที่สองนั้นจะพร้อมเปิดให้บริการวันที่ห้าที่จะถึงนี้เขาสร้างเร็วมากนะ
แต่ก็คือต้องยอมรับว่าเขาใช้เวลากันในการสร้างเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ หยุด เลยนะ คะ ระดมกำลังกันอย่าง เต็มที่ ทั้งวันทั้ง คืน เออ
เพื่อจะรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
เครื่องมือเครื่องจักรนี่คือเดินเครื่องตลอดนะไม่หยุดเลย
และภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นภาพที่มีการเข้าไปข้างในแล้วก็ไปฉีดยาฆ่าเชื้อ ให้กับชาวอินโดนีเซีย
เดี๋ยวภาพจะขึ้นมานะไปฉีดยาฆ่าเชื้อให้กับชาวอินโดนีเซียที่อบพยพออกมาจากอูฮัน
นี่ภาพนี้นะฮะในช่วงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หลังจากที่ทางการอินโดได้มีการนำเครื่องบินไปรับพลเมืองของเขากลับมาออกจากอูฮั่น สองร้อยสามสิบแปด คน นะ
แน่นอนครับประชาชนที่ขึ้นเครื่องมาล้วนแต่เป็นพลเมืองที่ผ่านการตรวจสุขภาพ
จากทางการจีนมาเรียบร้อยแล้วนะโดยผู้อพยพนั้นจะถูกกักตัวที่เกาะริเยาะเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน เช่นเดียวกันเพื่อดูอาการนะ
หากไม่พบว่าป่วยก็จะให้เดินทางกลับบ้านได้เห็นไหมพอลงมาปุ๊บฉีดฆ่าเชื้อหน่อย
เพราะไม่รู้ว่าไปจับต้องอะไรมาอีกหรือเปล่าถึงแม้ตรวจสอบจากทางจีนมาแล้วก็ตามแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะและในที่สุดก็ต้องพูดคำนี้มันถึงวันของเราแล้วค่ะคุณผู้ชมครับ นะครับ
พรุ่งนี้ทางการไทยจะส่งเครื่องบินแอร์เอเชียไปรับคนไทยในอู่ฮั่นกลับมาเมืองไทยสักที
หลังจากที่เรารอกันมาก็เป็นสัปดาห์เหมือนกันนะคะกว่าทางการจีนจะยอมอนุญาตให้เรานำเครื่องเข้าไปได้ค่ะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมสรุปสถานการณ์ไวรัสโคโรนา
รวมถึงแผนในการรับคนไทยกลับจากอู่ฮั่นในวันพรุ่งนี้นะคะ
มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมด้วย
ก่อนหน้านี้มันมีรายงานมาว่าจะนำเครื่องบินแอร์เอเชียที่ไปรับคนไทยจากอู่ฮั่นเนี่ยมาลงที่สนามบินอู่ตะเภา
แล้วก็จะนำคนไทยที่ผ่านการคัดกรองแล้ว และพบว่าต้องกักตัวเพื่อรอดูอาการ สิบสี่ วัน ไว้ที่อาคารรับรองในพื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบชลบุรี
ตั้งใจมามอบให้รัฐบาลนำไปใช้คัดกรองนักเดินทางเข้าประเทศที่สนามบิน จะได้เป็นการลดความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่
ระหว่างการพูดคุยทันทีที่นายกรัฐมนตรีเริ่มมีสีหน้าเคร่งเครียด
คุณ หุ่นยนต์ดินสอรุ่นที่สี่พูดกับนายกเลยว่า ยิ้มหน่อยครับ ว่า
พูดแบบนี้ นายกถึงขั้นหลุดหัวเราะออกมาเลยอะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวมีให้ฟังไหม หน่อยครับทำตัวยังไงต่อครับ ซึ่งมันก็จะ
เนี่ย น่ารักจังเลยค่ะ
เอ อน่ารักจังเลยครับ
หลังจากที่บอกว่ายิ้มหน่อยครับ
นายกก็หัวเราะแล้วก็ถึงขั้นต้องเดินมาขอจับมือกับดินสอ
พอจับมือกับดินสอเสร็จดินสอก็เลยบอกว่าน่ารักจังเลยครับ
เพราะว่านายกถามไงทำมินิฮาร์ดให้ดินสอแล้วถามว่าน่ารักไหม

ส่วนด้านนายอนุทินนะคะก็ได้มีการพูดถึงแผนการรับคนไทยกลับว่า
จะมีการใช้ทีมแพทย์สองทีมแพทย์ทหารสองคน
เมื่อทั้งหมดกลับถึงประเทศแล้วจะต้องเข้าสู่ระบบการเฝ้าระวังสอบสวนโรค สิบสี่ วัน
ในพื้นที่ แล้วก็ เป็นพื้นที่ที่เขาจัดเอาไว้โดยเฉพาะนะคะ
แต่ว่าขอไม่เปิดเผยสถานที่ก็แล้วกัน
ทุกฝ่ายจะได้สบายใจกันเพราะว่าตอนแรกที่บอกว่าจะไปลงตรงอุตภัว
แล้วก็จะมีการเข้าฐานทัพเรือสัตหีบอะไรอย่างนี้
คนแถวนั้นก็กลัวเหมือนกันไงว่าเอ๊ะแล้วยังไง
แล้วฉันจะมีโอกาสติดเชื้อไหมหรืออะไรยังไง
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเขามีสถานที่จัดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
น่าจะเป็นสถานที่รัดกลุ่มพอสมควรแล้วก็ปลอดภัยสำหรับประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ
ยืนยันว่าทีมแพทย์จะดูแลให้ความมั่นใจว่าจะไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาแน่นอน
แต่ของงดไม่ให้ญาติเข้าเยี่ยมก่อนแต่ก็จะให้ใช้เทคโนโลยีสื่อสารพูดคุยกัน
เรื่องนี้พลเรือเอกลือชัยรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือก็ออกมายืนยันความพร้อมของกองทัพเรือเหมือนกันนะคะว่า
พร้อมแล้วในทุกด้านถ้ารัฐบาลพิจารณาจะใช้สถานที่เป็นการเฝ้าติดตามอาการ
ก็คิดว่าน่าจะใช้บ้านพักตากอากาศของกองทัพเรือนี่แหละเพราะมันสะดวกกับการดูแลแล้วก็ส่งคนป่วยได้ทันทีด้วย
เพราะว่าก็มีโรงพยาบาลในสังกัดอย่างเช่นโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์
โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาอู่ฮั่นทำให้ตอนนี้
พ่อค้าแม่ค้าชาวไทยที่ส่งออกผลไม้ไปจีน

นายพานุวัฒน์ไหมแก้วนายกสมาคมผู้ส่งออกทุเรียนแล้วก็มังคุด
เขาบอกว่าตลาดจีนเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะ
ว่าเป็นตลาดหลักในการสั่งทุเรียนจากบ้านเราเลยเพราะว่าเขาชอบทานกันมาก

เมื่อก่อนเนี่ยล็อตก่อนที่ส่งไปเนี่ยกว่าห้าสิบตู้ขายไม่ได้เลยค่ะ
คือมีการชะลอการสั่งอย่างต่อเนื่องล็อตล่าสุดที่ส่งไปขายไม่ได้เลย
เพราะว่าคนจีนเขาไม่ออกจากบ้านเลยไม่ออกมาตลาดเลย
ไม่ออกมาจับจ่ายซื้อของเลยเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกัน
แม้ว่าจะมีการส่งทุเรียนไปที่มณฑลอื่นที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสน้อย
ผู้คนก็ยังไม่ค่อยออกมาอยู่ดีอะค่ะ
ส่งออกผลไม้คนไทยก็เลยต้องหันมาขายส่งทุเรียนที่ตลาดค้าส่งในประเทศแทน
ราคาทุเรียนตอนนี้เริ่มต้นแปดสิบบาทนะคะ
ซึ่งนายกสมาคมผู้ส่งออกทุเรียนแล้วก็มังคุดบอกว่า
ถ้าไวรัสโคโรนายังแพร่ระบาดไปจนถึงมีนาคม
ช่วงที่ผลไม้ออกเต็มพิกัด ตลาดทุเรียนไทยจะเสียหายหนักเป็นหมื่นล้านบาทเลยนะคะ
ส่วนสายการบินแอร์เอเชียที่รับอาสา
นำเครื่องบินและลูกเรือไปรับคนไทยในอูฮันจากประเทศจีนในวันพรุ่งนี้

จะเดินทางออกจากสนามบินดอนเมืองเจ็ดโมงเช้า
และจะเดินทางถึงเมืองอูฮั่นในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับลูกเรือกัปตันแล้วก็พนักงานบนเครื่องบินด้วยที่จะดูแลแล้วก็รับคนไทยจากอู่ฮั่นกลับมาที่ประเทศบ้านเรา
ใช่ครับก็ได้เวลาในการกลับมาตุภูมิเนาะหลายคนก็อยากจะกลับมาเต็มแก่แล้วล่ะเพราะว่าจะได้ปลอดภัยกว่าอยู่ที่นู่นนะครับ